การทำมะกรูดเชื่อมจะต้องปอกเปลือกมะกรูดออกให้เห็นจนถึงชั้นเนื้อสีขาว
และเลาะเอาเนื้อออกด้วยการใช้มีดค่อยๆเลาะเนื้อเข้าไปจนกลวง
จากนั้นจึงแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ แล้วจึงค่อยนำมาล้างและตกแต่งก่อนนำไปเชื่อม
ด้วยการบีบเนื้อมะกรูดให้แบนเป็นวงกลมแล้วใช้มีดกรีดขอบมะกรูดทั่วทั้งวง
นำมะกรูดที่ตกแต่งแล้วลงไปในน้ำเชื่อมที่เดือด เคี่ยวจนเนื้อมะกรูดใส
และบีบน้ำมะนาวลงไปในกระทะเพื่อให้ผิวมะกรูดเชื่อมมีสีใสน่ากินมากขึ้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน